มาดูอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมค่ะร้านข้าวต้มคุณผู้ชมค่ะ
วันก่อนนำเสนอร้านปิ้งย่างแล้วมีถังแก๊ส
คนก็หวาดกลัวกันนะคะว่ามันจะเกิดอันตรายขึ้นหรือเปล่า
แต่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านข้าวต้มร้านนี้หวิดจะโดนไฟไหม้ค่ะ
ปรากฏว่าถังแก๊สมันรั่วนะคะลุกไฟลุกท่วมเลยค่ะ
ลูกค้านี่หนีกันกระเจิงเลยค่ะ
อ่าที่อุดรธานีคุณผู้ชมโอ้โหเห็นแล้วแบบว่านะ
ต้องหนีออกมาให้เร็วที่สุดอะเจอ นี่ร้านข้าวต้มเหรอเนี่ย
โอ้โหไฟลุกท่วมเลยคุณผู้ชมค่ะ
แต่ต้องบอกก่อนว่าโชคดีจริงเหตุการณ์นี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะ
แล้วก็ดับเพลิงไว้ได้ทันเอาถังดับเพลิงมาฉีดดับไฟไว้ได้สำเร็จ
โอ้โหแต่ดูจากเปลวเพลิงแล้วคือมันเป็นถังแก๊สอะค่ะ
ครับมันก็ตุ้มแบบเนี้ยค่ะนี่คือเมื่อวานนี้เกือบเกือบหนึ่งทุ่มนะคะ
ร้านข้าวต้มแห่งหนึ่งแถวตรอกข้าวต้มที่อำเภอเมืองอุดรธานีนะคะ
ถังแก๊สรั่วไหม้สายแก๊สไฟมันก็ลุกขึ้นมาข้างบนแบบนี้ค่ะ
ในร้านหนีทันทุกคนหนีทันไม่มีใครโดนไฟลวก
แต่ว่าเป็นอุทาหรณ์จริงคุณผู้ชมค่ะว่าถ้าเราใช้แก๊สใช้ไฟ
ก็ต้องรอบครอบต้องระวังนะคะนี่เป็นแก๊สรั่วนะคะ
แต่ว่าถ้าเป็นเกิดถังมันระเบิดขึ้นมาแล้วก็ก็คงจะไม่จบง่ายแบบนี้นะคะ
ทีนี้ก็เลยขอ นำเสนอวิธีการถ้าเกิดว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมา
เราจะแก้ปัญหายังไงนะอันดับแรกเลย
วิธีการคือเขาให้ไปดับวาวปิดวาวถังแก๊สซะนะคะ
แต่ว่ามันทุกไฟลุกท่วมร้านแบบนี้นะคะ
เข้าไปปิดอาจจะไม่ไหวอาจจะเสี่ยงกับการถูกไฟลวก
ก็ให้ใช้ถังดับเพลิงแบบที่เป็นผงเคมีแห้งอะค่ะ
ฉีดอัดเข้าไปที่หัววาวจนกว่าไฟจะดับลงค่ะ
นี่คือวิธีการดับไฟนะคะที่มาจากแก๊สค่ะ
โอ้โหอันตรายจริงๆอุทาหรณ์นะร้านค้าหลายๆร้านก็ใช้ใช้แก๊สกันนะคะ ครับ
ก็ระมัดระวังกันด้วยค่ะ